มีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งโพสต์เอาไว้นะคะ
ว่ามีผู้ชายคนนึงจะเข้าไปในหมู่บ้าน

ก็ต้องถามว่าคุณมาทำอะไรมาหาใครมาบ้านหลังไหนขอบัตรประชาชน
แต่ผู้ชายคนนี้เขาทำยังไงเดี๋ยวลองไปดูค่ะ
บอกมึงเหรอกูมาธุระอะไรอะ อ่ามันเป็นหน้าที่ของรปภครับ พวกมึงอย่าเรื่องเยอะ
ผมไม่ได้เรื่องเยอะครับ ผมปฏิบัติตามหน้าที่ครับ มึงจะเอากูป่ะ โอ้พี่อย่าดีกว่านะ

พี่ว่ามาติดต่อเรื่องอะไรครับ
มึงไม่คุยแล้วมึงจบหมดแล้ว
พวกมึงสี่ห้าตัวเดี๋ยวมึงเจอกูเลย
เออเนี่ยลูกน้องหลานกูยาวกว่ามึงแล้วเอาไง

หน้าที่อะไรพวกมึงไงปีนเกลียวเกินไปแล้ว

ถามนี่ไง เออ ว่ามาติดต่อเรื่องอะไร

ก็ลงมาดิ ลงมา เอาไง มึงลงมาดิ เออ กูถามดีๆเนี่ย

ผมก็ลงให้แล้วคุณจะอะไรอะ

กูขามดีเนี่ย
เฟี้ยวนักเหรอกูไม่ได้เฟี้ยวแต่มึงอะ

ดีกว่ามา กูเห็นเฟี้ยวมาตั้งนานแล้วกูถามดีๆเนี่ย
หลักฐานก็มี โอ้โหคุณภาคภูมิ นี่
สุดท้ายแล้วเจอของจริงฮะ

เฟี้ยวเหรอ คือคาดว่า
เพราะว่าโพสต์คลิปนี้เอาไว้แล้วก็มีข้อความบอกว่า
พวกผมทำตามหน้าที่ที่ได้รับมา
คนเรามีเกียรติศักดิ์ศรีเท่าเทียมกัน
เรียกพวกผมว่าตัวทุกตัวอย่างเงี้ยเนี่ยค่ะ
ความอดทนมีขีดจำกัดนะนี่ค่ะ

ใช่ พอเขาไม่ยอมก็เนี่ยฮะก็
ก็ไม่ได้ไปกล้าทำอะไรกับเขามากกว่านั้น
ใช่ไหมแล้วก็ไปทำมีอารมณ์ใส่เขา

ต้องบอกเขามาบ้านหลังไหนมาทำธุระอะไร

เขาก็ต้องทำตามหน้าที่ของเขาอย่างนี้ไม่งั้นปล่อยไปเขาก็ถูกด่าอีก
คุณปล่อยคนอะไรเข้าไปได้ยังไงแล้วคุณไม่แลกบงไม่แลกบัตร
ไม่รู้ว่าไม่ใช่คนในหมู่บ้านคุณให้เขาเข้าไปได้ยังไง